ของทิศสมปองหรือว่าเขาบอกว่าเขาอยากให้เรียกเขาว่าเป็นนายสมปองหรือไอ้ปองก็ได้
นะฮะคือล่าสุดเนี่ยประเด็นที่มันต่อเนื่องกันมาก็คือเรื่องของที่ดินสอบประกอบที่ตัวเขาเอง
ก็บอกว่าเขาก็เอาเงินไปกว้านซื้อสักสามร้อยไร่ไปทำสวนยางให้กับคนในครอบครัว
แต่มันก็มีประเด็นที่ว่าซื้อขายได้ไหมแล้วมีที่ดินไปลุกป่าสงวนหรือไม่
ล่าสุดคุณผู้ชมจากการตรวจสอบที่ดินสามร้อยไร่ที่ชัยภูมิที่ทางด้านของที่สมปอง
ได้มีการซื้อให้ครอบครัวปลูกยางพาราเนี่ย
กรมป่าไม้เจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วที่ดินของเขามีทั้งหมดเก้าแปลงด้วยกันคุณผู้ชม
พบว่าที่ดินส่วนใหญ่เป็นสวนยางพาราหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดไร่
ในจำนวนนี้มีเอกสารสิทธิ์เป็นนศสามกสามสิบไร่ที่นาแปดไร่
สวนทุเรียนสองไร่แล้วก็ปลูกบ้านสามไร่
ซึ่งจากการตรวจสอบทั้งหมดที่ดินหกแปลงจากสิบเอ็ดแปลง
ปรากฏว่ามีเนื้อที่ดินกว่าสองร้อยไร่
ไปบุกรุกในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติโอ้โห

เป็นพื้นที่ป่าสงวนป่าภูซำผักหนา
นะฮะอันนี้ผิดแน่
แล้วไอ้ที่ที่ลุกไปส่วนใหญ่ไปปลูกยางพารา
ไม่มีโฉนดที่ดินหรือเอกสารใดทั้งสิ้น

คือสอบประกอบว่าหนักแล้ว
ไปบุกลุกป่าสงวนนี่ดูไม่จืดเลยนะ

แน่นอนกรมป่าไม้บอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลหลักฐานทั้งหมด
แล้วจะมีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
งานเข้าของจริงคุณผู้ชมนะครับ
ทีนี้เมื่อวานที่สมปองไป
ไปงานนะฮะก็ไปออกรายการรายการ
หลังจากที่เขาไปออกรายการกับคุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอยมา เขาก็ชี้แจงชี้แจงประเด็นหลายอย่าง พี่หนุ่มค่ะ
ที่สังคมคาใจกันหลายอย่างคุณหนุ่มถาม
เขาก็ชี้แจ่ง
หนึ่งทิศสมปองชี้แจงเรื่องของการครอบครองที่ดินที่ให้ญาติพี่น้องเอาไปทำกินอยู่ที่
เจนจริง ชีวิตยังไงยังไงต่อไปคะ
วงการเมตตาไม่รังเกียจผมผมก็ยินดี
ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขเหมือนเดิม

กังวลบ้างไหมเห็นมีคนจะมาฟ้องมานู่นนี่นั่นเราเยอะ
ไม่หรอกครับพี่ไปว่าไปตามกฎหมายได้เลยครับพี่

เขาก็บอกว่าอยากจะให้ทุกคน
คือเขาบอกว่าเขาบวชเนี่ยชีวิตวัยเด็กกับวัยรุ่นเขาหายไป
ตอนนี้เขาออกมาเป็นคนธรรมดาและเป็นคารวาส
เขาอยากใช้ชีวิตแบบคารวาสทั่วไป
ถ้าเห็นเขาไปทำอะไรตามร้านอาหารนู่นนี่นั่นก็
ก็ให้อภัยเขาเถอะเขาอยากใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป
เพราะตอนเขาบวชเขาไม่เคยใช้ชีวิตแบบนี้เลย
เข้าใจค่ะแต่ว่าแต่ว่าก็ต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นด้วยนะ
ถูกต้องนะฮะแต่ประเด็นนึงก็แน่นอนเขาต้องยอมรับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะเขามาอยู่ในวงการ
เขาเป็นคนที่ถ้าเกิดคุณจะทำงานมีชื่อเสียง
ก็ต้องยอมรับเพราะว่าถูกสังคมวิภาควิจารณ์

สิ่งที่ทำเองก็ต้องเหมาะสมด้วยส่วนหนึ่งนะครับ

ทิศสมปองเองก็มีความเคลื่อนไหวในโซเชียลเหมือนกันนะ

แล้วก็จะกลับมาสร้างความสุขให้กับทุกคนเหมือนเดิม
แล้วก็จะฝากขอโทษไปถึงคุณติ๋มทีวีภูด้วย
ที่ชวนเข้ามาทำงานในวงการยอมรับว่าเขาทำผิด
อ้างว่าเหมือนน้องชายน้อยใจพี่สาวนะฮะลูกชายน้อยใจแม่
เจ๊ติ๋มเองก็หวังดีในการทำงานการคบเพื่อน
ตักเตือนเขาเรื่องการวางตัวโดยเฉพาะการให้ระวังเรื่องของการคบเพื่อน
เขายอมรับว่าการที่เขาขนของออกมาบ้านไม่ได้บอกล่วงหน้า
อันนี้เป็นการเสียมารยาทพร้อมขอโทษเจ๊ติ๋มและทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง
เพราะตัวเองคิดน้อยไปหน่อยอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวของทิศสมปองล่าสุด
ซึ่งหลังจากที่ทิศสมปองได้มีการออกมากล่าวขอโทษคุณติ๋มใช่ไหม
คนที่เคยออกมาพูดตำหนิก่อนหน้านี้ลีน่าจัง เคยออกมาเตือนแล้วว่า
คุณทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องเสียมารยาทคุณต้องนึกถึงบุญคุณเขาหน่อย
เขาทุ่มเทดูแลให้คุณตอนที่เพิ่งศึกออกมาก็ให้ที่อยู่ที่กิน
เนี่ยแล้วพอคุณลีน่ารู้ว่าทิศสมปองขอขมาเจ๊ติ๋มไปแล้ว
คุณลี น่าจัง ออกมา ชื่นชมเลยนะ ไป ฟังฮะ กินไป ชม ไปครับอ๋อบวชตั้งแต่อายุสิบสามไม่ เคย มีเซ็กกับผู้หญิงไม่เคย ไปเที่ยวอย่างวัยรุ่ ค่ะ
คนไทยอะเป็นคนใจดีให้อภัยคนง่าย สมปองทำถูกแล้ว
ทำสู่อะ เขาบอกว่า ให้คิดเสียว่า พระมหาสมปองอะ ตายไปแล้ว

เขาบวชตั้งแต่อายุสิบสาม
ไม่เคยมีเซ็กกับผู้หญิงไม่เคยได้เที่ยวจากวัยรุ่น
เขาศึกออกมาก็ขอให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาเถอะ
อย่าเอาจีวร มาสวมให้เขาเลย

เขาเป็นผู้ชายอะเขามีความ แต่ก็ต้องระมัดระวัง
สุดท้ายถึงแม้จะชมที่ออกมาขอโทษเจ๊ติ๋มแล้ว
แต่คุณลีน่าจังเองแม่ลีน่าเองก็ย้ำเตือนว่า

รู้ว่าเป็นผู้ชายมีความต้องการอะไรแบบนี้
การเข้าไปใกล้ชิดผู้หญิงระวัง
เพราะสมัยนี้เขามีคลิปมีมือถือเขาถ่ายคลิปลงโซเชียลกันได้
ถ้าเกิดไม่ระวังตัวมันก็จะเดือดร้อนตามมาอีกนะครับ
ที่ดินที่ไปบุกลุกป่าสงวนกันต่อนะครับ